ได้ผักแล้วใช่ไหม หาเนื้อบ้างเนื้อเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อปลา
ดีต่อสุขภาพที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
เขาแห่แหนกันไปจับปลางานนี้นะเหล่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญในการทอดแห
มากันเพียบ คุณต้องไปแล้วแหละ เวียงแหเวียงแห จับปลาจับปลา แต่อย่าจับสองมือนะ
บึงหนองไผลล้อมตำบลบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
บรรยากาศคึกคักเลยครับตั้งแต่เช้าเลยนะ
เซียนนักทอดแหครับมาร่วมกันโชว์ลีลาในการแข่งขันจับปลากัน
กติกาเป็นยังไงง่ายนิดเดียว
หากใครจับปลาได้ใหญ่ที่สุดหนักที่สุด
รับไปเลยรางวัลที่หนึ่งเป็นเงินรางวัล หนึ่งพัน บาท
ส่วนที่สองเอาไปแปดร้อยบาท
ที่สามก็ได้รางวัลไปสักห้าร้อยบาท
คือถ้าคุณเป็นผู้ชนะคุณก็โชคดีสองเด้ง

ที่คุณจับมาเนี่ยนะเขาจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารอรับซื้ออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นพอจับปลาขึ้นมาได้

และถ้าคุณจับมาแล้วใหญ่เป็นนัมเบอร์วัน

คุณก็ได้เงินเพิ่มจากการจับปลาที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมา
หนึ่งพัน บาท ถ้าจับตัวใหญ่สุดนะ แล้วตัวเนี้ยใหญ่มาก ค่ะ มากจริงกี่กิโลนะยี่สิบกิโลได้มั้งน่ะ หลายกิโล

ปลากระโฮ ปลากระโฮเหรอฮะ

นอกจากนี้ก็มีปลาขาว

หลายปลาเยอะแยะมากมายแล้วครับ

พ่อค้าแม่ค้าเข้ามารอรับซื้อนะครับ

ก็ว่ากันไปกิโลกรัมละ

แล้วแต่ความยากในการจับปลาแต่ละชนิด

แต่ที่สำคัญคือพ่อค้าได้ปลาสดจากบ่อ

อ้าวแล้วกิจกรรมแบบนี้นะครับ
เขาจัดขึ้นเนี่ยนานเขาจะจัดทีนะ
เพราะว่าหลังจากนี้นะเขาจะทำการ
ปิดบ่อปิดบึงหนองไผลล้อม
เพื่อพักฟื้นแล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลาใหม่
ลงไปอีกครั้งรออีกทีนู่นเลย

ก็จะมาเปิดบึงเพื่อแข่งขันทอดแหจับปลากันอีกครั้ง
เรียกได้ว่านานจัดทีแบบนี้เนี่ยต้องถือว่าใครที่ชนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจ

ก็ดีนะคำนึงถึงธรรมชาติด้วย
ฝึกมือกันมาก่อนฝึกซ้อมกันมาก่อน
แต่ละคนจะมีวิธีการจับที่แตกต่างกันยังไง

ใช่ไม่ใช่ว่าจะไปจับช่วงไหนก็ได้